เรื่องที่คุณทัศนัยเกริ่นไปเมื่อสักครู่
เป็นข่าวยืดเยื้อมาหลายวันแล้วล่ะครับ
แล้วก็มีแฟนรายการขีดเส้นใต้

เรื่องของอธิการบดี

หกสิบ หรือหลังอายุหกสิบแล้ว
ก็ยังเป็นอธิการบดีอยู่ได้
เพราะมีปัญหาให้ถกเถียงกันเยอะครับ

ราชการไทยแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ย

คนไทยเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดี
เกณฑ์เฉลี่ยคนไทยอายุไม่ถึงเจ็ดสิบ

หรือไม่กระทั่งคนที่ไหนก็ตามแต่
อายุหกสิบนี่ก็ถือว่าอายุมากแล้ว
ขืนปล่อยให้รับราชการต่อไป
เดี๋ยวไปตัดสินใจผิดผิดถูก

ไปเซ็นคำสั่งแทงคำสั่งผิดผิดถูกถูก
ราชการก็มีผลไม่ดีตามมา
ถ้าสมองเลอะเลอะเลือนจำอะไรก็ไม่ค่อยได้

ในอดีตเขาจึงกำหนดว่าหกสิบปี เกษียณอายุราชการ
แต่ว่าต่อมาต่อมาเนี่ย
วิวัฒนาการการใช้ชีวิตของคน
คนดูแลสุขภาพตัวเองดีขึ้น
ออกกำลังกายกินอาหารดีขึ้น
ดูแลสุขภาพดีขึ้น

คนอายุเกินหกสิบเนี่ย

มีความสามารถ
สมองเสมิงยังไม่เลอะเลือน
ยังสามารถทำงานทำการได้

ษียณออกไป ก็เท่ากับว่าแทนที่จะเก็บไว้ใช้งาน
สมองไหลไหลไปยังไงครับ ไปอยู่ในภาคเอกชน
อาจารย์หมอทั้งหลาย ที่เคยเกษียณจากโรงพยาบาลของรัฐ
ก็ไปอยู่โรงพยาบาลเอกชน คนในแวดวง กฎหมาย
เกษียณออกจากราชการก็ไปเป็นที่ปรึกษากฎหมาย
ให้กับหน่วยงานเอกชนที่เขายังต้องการอยู่
คนที่เคยเป็นครูบาอาจารย์ สอนหนังสือในมหาวิทยาลัยของรัฐ
บริหารอยู่ในมหาวิทยาลัยของรัฐ พอถึงหกสิบ พ้นหน้าที่
มหาวิทยาลัยเอกชนก็มาเอาตัวไปเพราะเขาถือว่า
อาชีพเหล่านี้อาชีพหมออาชีพในแวดวงตุลาการ

ยิ่งเก่า ยิ่งมีประโยชน์
หมอที่อายุมากเนี่ยยิ่งเก่งยิ่งมีประโยชน์
ยิ่งมีความเชื่อมั่นคนยิ่งเชื่อถือ
เออ ข้าราชการในแวดวงตุลาการอายุมาก
เกษียณไปแล้วหกสิบเจ็ดสิบแล้ว
ก็ยังมีความปราดเปลืองอยู่ไปตั้งสำนักงานทนายความ

ฉะนั้นเรื่องอะไรที่ราชการจะปล่อยคนเหล่านี้ไป
ก็เลยมีแนวความคิดในระยะหลังว่าสาขาอาชีพ
บางอาชีพเนี่ย ต้องเก็บไว้
อย่าเพิ่งเกษียณราชการต่ออายุหกสิบ
แล้วยังทำงานได้อยู่ยังปราดเปลืองอยู่
สมองความรู้ความสามารถ
ยังดีกว่าคนอายุน้อยอยู่ด้วยซ้ำไป

ฉะนั้นก็เริ่มมีแนวความคิดระยะหลังว่า

เดี๋ยวนี้ผู้พิพากษาอาวุโสอายุเกินหกสิบ
ก็ยังทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาอาวุโสอยู่
อายการอายุเกินหกสิบ
ก็ยังมีหน้าที่การงานที่เหมาะสมอยู่
คนที่บริหารสถานศึกษาระดับอธิการบดีก็เลยมีแนวความคิดกันว่า
แล้วเนี่ยควรจะเป็นอธิการบดีต่อได้
ในพระราชบัญญัติหรือกฎหมาย ที่ทำกันเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยที่ออกนอกระบบ
ออกนอกระบบก็คือว่า ยังสังกัดเป็นข้าราชการอยู่เป็น อยู่กับราชการอยู่
แต่ว่าออกนอกระบบก็หมายถึงว่าไปจัดการบริหารกันเอง
พรบมหาวิทยาลัยนอกระบบหลายฉบับ
ผมเองเคยมีส่วนเป็นกรรมธิการวิสามันพิจารณาอยู่ด้วย
ถ้าคณะกรรมการมหาวิทยาลัยเสนอชื่อเป็นต่อได้ครับ
ไม่จำเป็นต้องอายุต่ำกว่าหกสิบ
ฉะนั้นจะเห็นว่าช่วงหลังมหาวิทยาลัยที่ออกนอกระบบ
อธิการบดีอายุเจ็ดสิบแล้วยังเป็นอธิการบดีกันอยู่ได้เลยครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลทั้งหลายเนี่ย
ก็อายุเกินหกสิบตั้งเยอะแยะ
ทีนี้ที่มันเป็นเรื่องขึ้นมาก็เพราะว่า
ในมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งหนึ่งที่กาญจนบุรี
มีคนไปร้องว่าอธิการบดีอายุเกินหกสิบ
ไปร้องสารปกครองสารปกครองกลาง ตัดสินว่าเป็นต่อได้
สารปกครองสูงสุดตัดสินว่าเป็นต่อไม่ได้
ให้สภามหาวิทยาลัยเพิกถอน
อธิการบดีที่ได้รับการแต่งตั้งไปแล้วคือคุณบัญชา
ณิชย์เพราะว่าอายุเกินหกสิบ
เอ้า พอมีคำตัดสินคำสั่งศาลปกครองสูงสุดออกมาอย่างนี้ยุ่งสิครับ
เพราะว่ามีมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ ตั้งสิบแปดแห่ง
มหาวิทยาลัยราชมงคลตั้งห้าแห่ง ที่อธิการบดีอายุเกินหกสิบอยู่

แล้วจะเอายังไงตอนนี้มหาวิทยาลัย
เหล่านี้ก็อยู่ในภาวะกรรมการสภามหาวิทยาลัยก็ไม่รู้จะเอายังไง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาก็ไม่กล้าตัดสินใจ
เลขาธิการคณะกรรมการอุดมศึกษาก็ไม่กล้าตัดสินใจ
เพราะตัดสินใจไปทางใดทางหนึ่ง ก็มีโอกาสจะถูกฟ้องทั้งนั้น
เช่นตัดสินใจว่าเอาละเพื่อเป็นบรรทัศน์อายุหกสิบไปแล้วเป็นอธิการบดีไม่ได้
เอาที่เขาเป็นอยู่เนี่ยเขามีกฎหมายรองรับนะ สภามหาวิทยาลัยแต่งตั้งเขานะเขาโปรดเกล้ามานะ
แล้วถ้าเขาฟ้องกลับเอาจะทำยังไง
อ้าวถ้าปล่อยไว้คาราคาซังอย่างนี้ คนก็บอกเอ้า ก็มหาวิทยาลัยราชภัฏที่กาญจนบุรีตัดสินแล้วนี่
แต่ว่าคำตัดสินคำสั่งนั้นเฉพาะตัว คือเฉพาะมหาวิทยาลัยราชภัฏไม่ได้ครอบคลุมไปถึงสถาบันการศึกษาอื่น
นี่แหละครับ เรื่องมันจึงยุ่ง เรื่องมันจึงยุ่งว่าแล้วจะเอายังไงกันต่อ
ตัดสินไปทางใดทางหนึ่งก็ถูกฟ้องทั้งนั้น
ฉะนั้นตอนนี้ ทั้งรัฐมนตรีทั้งเลขาคณะกรรมการอุดมศึกษา ก็ยังไม่รู้จะว่ายังไง
ตัดสินทางใดทางหนึ่งก็อย่างที่บอกถูกฟ้องทั้งนั้น
สุดท้ายตอนนี้ก็เลยมีการเรียกร้องว่า ท่านนายกรัฐมนตรีช่วยหน่อยเถอะ
ออกมาตราสี่สิบสี่สั่งการเลย จะให้อายุหกสิบเป็นต่อได้หรือไม่ได้สั่งมา
จะได้เป็นจะได้หมดเรื่องกันไป อ้าวแล้วยังไงเขาบอก ถ้ามีมาตราสี่สิบสี่เนี่ย
ใครเอาไปฟ้องกันไม่ได้เพราะมาตราสี่สิบสี่ อยู่เหนือกว่า
ตอนนี้ก็เลย รอว่า ให้นายกรัฐมนตรีหัวหน้าคอสช ออกมาตรา สี่สิบ
เคาะทุบโต๊ะลงมาเลยว่า คนที่อายุเกินหกสิบเนี่ย ยังนั่งบริหารเป็นอธิการบดีอยู่ได้ไหม
ไม่ว่าจะเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยนอกระบบหรือในระบบไม่ว่าจะราชภัฏหรือราชมงคล

ตอนนี้ก็เลยเถียงกันไม่จบไงครับ
นี่แหละก็ตอบคำถามคนที่ไลน์เข้ามาว่า

คนที่มีความรู้ความสามารถ

ฉะนั้นก็เชียร์คนที่ว่า
ถ้าเขามีสุขภาพดี
ธุระอะไรอายุหกสิบให้เขาถอยออกไปล่ะครับ

จริงผมว่าแทบจะทุกวงการ
คนที่เขามีประสบการณ์อย่างนี้ฮะ
น่าจะเป็นประโยชน์กับในการทำงานต่อไปได้

คนไข้ยังไปฝากท้องเพราะว่าชำนาญ

หมอกระดูกหมอหัวใจไปดูเถอะ

กรุงเทพโอ้โหเงินเดือนจะเป็นล้านมั้งแต่ละคน อะ ค่ะ อื
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะชำนาญ
เก๋างานพวกนี้มันคือประสบการณ์ยิ่งมาก

แล้วทีนี้ถ้าราชการยังจ่ายบำเน็ตบำนานอยู่

แทนที่จ่ายบำเน็ตบำนานให้เขาเนี่ย

ปล่อยให้คนพวกนี้ไปเป็นประโยชน์ให้เอกชน

ผมชอบคำว่าแก่แต่เก่ามากนะฮะ

ใช่เพราะว่าคนเรายังสามารถทำประโยชน์ได้